มวยคู่แรกมวยคู่ที่สองเราต่อยกันดูเดือดเลยกันครับ

ครับมาฟังผลการให้คะแนนของกรรมการทั้งสามท่านครับ
พันตำรวจตีสัญญารัตนภัยวงศ์นรินทร์ผ่องฮีรันและชนละทีอุสมาดี
ให้ฝ่ายแดงครับพึ่งหลวง สี่สิบเจ็ด และฝ่ายน้ำเงินหยกขาว สี่สิบเก้า ครับ
โอ้โหส่วนนักมวยคู่ต่อไปของการถ่ายทอดสดเป็นคู่รองนะครับคู่ที่สาม

ทั้งสองคนนี่ประเภทว่าเดินเข้าซอยนี่สาวเห็นแล้วจิกหมอนนะ
ฝ่ายแดง จอมวัวมวยพริ้วไหว โชว์ลีลาเข่า เสียบยัดโยน
เขาคือ ดอกไม้เงินปอพงสว่าง ขย่ำกับฝ่ายน้ำเงิน จอมเตะดีกรีแชมป์
หวดแข้งเจาะยางเขาคือก้องธรณีสอบุญเยี่ยม
ครับมาฟังประวัติของมวยคู่ที่สามของเรานะครับ
ฝ่ายแดงดอกไม้เงินปอพงสว่างชื่อยุทธวิชัยแสนโคตรอายุสิบเก้าปี

กมาแล้วเจ็ดสิบครั้งชนะห้าสิบสามแพ้สิบเจ็ดครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนม้าศึกเล็กอบตกัมพีที่เวทีมวยไทยรัฐครับ

ก้องธรณีสบุญเยี่ยม หรือโผนเมืองละโวนะครับ
ชื่อภูเบศณสงขาอายุ ยี่สิบสอง ปี เป็นชาวจังหวัดกำแพงเพชร
ชกมาแล้ว หกสิบสาม ครั้งชนะ สี่สิบเจ็ด แพ้ สิบหก ครั้ง
ฟอร์มข้างหลัง แพ้คะแนนการกกรรมนาศที่เวทีมวยไทยรัฐครับ
ครับผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับอาจารย์ณรงค์ธนจันทร์ครับ
มุมแดงก็มีจาตุนะ กับจาตุกระดูกเหล็ก
ครับ ทรง พล พง สว่าง ครับ ฉายานี้ไม่ได้หวังว่าโชคช่วยแน่นอนนะครับ
ส่วนน้ำเงินนี่มีป๋าเยี่ยมนะครับจากค่ายสบุญเยี่ยมแถวรามอินทรามาถอดมงคลให้กับ เจ้ากล้องธรณีครับ
ท่านผู้ชมครับรองผู้เอกเดินทางมาถึงแล้วนะครับ
ดอกไม้เงินปพงสว่างชั่วโมงบินกระดูกกระเดี้ยวนี่สุดยอด
น้ำเงินกล้องธรณีสอบุญเยี่ยม หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ซุปเปอร์แบนตัมเวทเท่ากันนะพี่ป่า
เอ๊ะทำไมเขาตั้งจาตุกระดูกเหล็กรู้ไหม

เขาบอกว่าในตัวจาตู้มีแต่ละสุลโหหหเลยได้ชายาจาตู้อดูกเหล็ก
รุ่นปีหลังคาด้วยนะ รุ่นปีหลังคาเลย

น้ำเงินก็คือไอ้ผลเก่าอะนะ ใช่

ยอดมวยไทยรัฐนี่ยังไม่ค่อยถูกฉลกเท่าไหร่นะ

อะไรรู้จักปากคุ้งไหม ปากคุ้งหลวง เออ
แข็งนักต่อปอเต็กตึงโอ้โหกูโดนเด็ดขาด
ไปเยอะเว้ย วันที่ต่อยกับเสือ
มีเท่าไหร่ก็ขาดนะครับ นี่นี่นี่
เหลี่ยมนิดนึงซ้ายกับขวาน่ารักเลยครับ
อาจจะได้รูปร่างนิดนึง
ซ้ายคือกล้องธรณี ขวาคือดอก
ไม่เงินสิทธิ์จ่าตุ๊กจ่ากระดูกเหล็กครับ
อดีตแล้วก็โอ้โหปอพงสว่างมาแล้วก็เบิกเป็น
สามตัวสี่ตัวดอกไม้ป่าโตโต้
ตุ๊กตาทองมาสามสี่พี่
น้องเลยมีดวงสมพงษ์อีก นั่นนะอดีตนะ
สิบปีที่แล้ว

บันไม่เหมือนกันแล้ว ไม่เหมือนกัน ไม่เหมือน
ดูซ้ายกับขวาคู่นี้น่ารักเลยนะครับ
มีรายการมวยนัดใหญ่อยู่นัดหนึ่งนะ
ต่อยกันที่เวทีมวยภูทรด้วยนะ

ไฟเพชรศิลาชัย มวยจากไทยรัฐไปกันเยอะเลยนี่
วิชัยปั้นงามกับคุณศรีนวลปั้น
งามนี่ประธานจัดการแข่งขันนะที่อุทัย
ธานีวัดคลองเคียนอะนี่ไปดูว่า
กาเหล็กปากกาเหล็กนี่ต่อยกับขุนหารนะ
นี่ชมฟรีนะไปดูได้เลยวันที่สองมกราคม
ก็ยังมีวันที่ สามอีกวันนะครับ

สาม ตอนนี้เกมบนเวที

โอ้โหหมัดขวาตรงเล่นเป้าใหญ่ลำตัวเลยดอกไม้เงิน
เตะขวาต่อยขวานี่ทำได้ดีนะครับทาง
เอาคืนแล้วเอาคืนไม่ยอมให้กินเปล่า

ซ้ายเนียนเลยเขียล่าง
อ้าวโยกขยับปลายยกปลายยกแรก

มาคมเหลือเกินนะ โอ้โหใช้ได้เลยครับ
ดอกไม้เงินนี่แม่ต้องเก็บพละกำลังไว้

ครับมวยรองคู่เอกเรานี่ผ่านมายกแรกครับ
ทางด้านครับ ก้องธรณีครับ
เกี่ยวขาได้ดิโอ้โหสับศอกเข้าไป

ครับ ทางด้านดอกไม้เงินนี่โดนหน้าสะบัดเลยครับ ครับ อ่า
ขอบพระคุณกาวซิเมนจระเข้เขียวด้วยนะครับ

แล้วก็หนึ่งหมื่นบาทแก่ผู้ที่ใช้จราเข้ฟาดหางครับ
เราไปถึงขอบคุณแฟนบัตรมวยทั่วประเทศด้วยนะครับ
ที่ให้การสนับสนุนศึกยอดมวยไทยรัฐมาตลอด

ได้ช่วงนิดน้ำเงิน
ก้องธรณีสอบุญเยี่ยมหรือว่าผลเดิมนะครับ

อาจจะความพร้อมอาจจะเป็นรองของจาตุนะ
การเตรียมตัวความพร้อมต่างของจตุอาจจะได้เปรียบ
แต่ว่าน้ำเงินอาจจะตรงได้ใหญ่นิด
ได้หนักใช้ได้แต่ซ้ายกับขวามันน่ารักไงพี่ป่า
หมัดซ้ายตรงแล้วมาวงใน
ไม่ฟันด้วยศอกโต้คืนโอ้โหดักแทง

โอ้ยอดมวยไทยรัฐเสาร์นี้เฮียนจริง

โอ้โห โอ้โห สงสัยอีกแล้ว สงสัยอีกแล้ว แตกอีกแล้ว แตกอีกแล้วดิ
ดอกไม้เงินคิ้วขวา แข้งขวาเตะ ทำท่าโอ้โหเจออย่างนี้เจอหนักๆแบบนี้
ไม่สวยไม่โสภาสำหรับทางด้านฝ่ายแดงแล้ว แม่ที่เลือดนั่นออกมานะ
ไม่ใช่เหงื่อนะไหลเป็นทางเลยอะ วันนี้อาวุธมันคมอาวุธมันแรงเหลือเกินนะ
โอ้โหคมใช้ได้ เจ้ากล้องธรณี หมัดซ้ายตรงฟันโอ้ย เรียบร้อยดิแบบนี้
อย่างนี้ยากเลยคม ใช้ได้ เลย อย่างนี้เปหมอรอเลย เปหมอรอ
เตะซ้ายต่อยซ้ายเนี่ยมาอีกแล้วยังไม่ทันตั้งหลักเลยโดนอีกแล้ว
โอ้โหหลับเลย เรียบร้อยเลย ของ หนักอือหือ เจอของหนักของแรงทั้ง สิ้นครับ
เรียบร้อยเลย บอกแล้วถ้ายอดมวยไทยรัฐถ้าเปิด หัว แบบ นี้ไม่นานนะครับ โอ้ โ ห
นี่ จระเข้แจกอีกแล้ว ไม่นาน มาอีกแล้วสามพันเลย
ติดตามกันต่อไปผลงานของก้องธรณีนะ เตรียมเงินมาเยอะครับ
จระเข้เขียวไม่ต้องห่วงครับแจกกันคู่สุดท้ายถ้ามีการถ่ายทอดสด
รับไปอีก สามพัน บาท สวยงามโหยกนี้ขึ้นมาดูเลยครับ
ออกอาวุธนี่ถือว่าคมใช้ได้เลยนะครับน้ำเงิน
ก้องธรณีสบุญเยี่ยมชนะทีโอดอกไม้เงินปพงสว่างยกสอง
เดี๋ยวดูเลยโดนอะไรบ้าง มีงัดศอกนี่งัดศอกมีเป๋
มีก้นเตี้ยให้เห็นนี่หล่นเลย โดนขวางไง โดนขวานเนี่ย
โดนหนักแรงอย่างนี้ไอ้เจ้าดอกไม้เงินเป็นดอกไม้จันทร์ไปเลย
ใช่โอ้โหเนี่ยโดนศอกสั้นเต็มขมับเลยนะ
หลับเลยครับเรียบร้อยเลยลุกไม่ขึ้นด้วยแตกด้วย
มันโดนไปหลายขนาดนะ ฮะ โอ้โดนเยอะ เรียบร้อยเลยครับแม่
ตั้งหลักตั้งอะไรไม่ทันเลยครับเรียบร้อยครับผู้ชนะ
สวยสดงดงามนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ